ผมว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่มาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งสนุก
แต่ถ้าอยู่ตลอดชีวิตบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
นั่นหัวใจคือว่ากทมหลังโควิดต้องไม่เหมือนเดิม
เชื่อว่าการเป็นอิสระเนี่ยมันรับใช้ประชาชนได้ได้ดีกว่า

นะครับเราบังคับให้คนเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้
ผมก็เคยอยู่เพื่อไทยมันเป็นข้อเท็จจริง
แล้วถ้าเกิดไม่มีพรรคเพื่อไทยที่ให้ผมเป็นรัฐมนตรีนะ
ก็ไม่มีชัชชาติที่เป็นอยู่ตรงเนี้ย
คือจริงแล้วก็ก็มีคนพูดว่าน่าจะลองทำดูหลายคนนะครับ
อย่างคุณแม่ผมก็เชียร์เหมือนกันนะแปลกดีเหมือนกัน

มันคงเป็นงานที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองมาก
มันไม่ต้องไปถกไปถกกันเรื่องความขัดแย้งเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องอะไรอย่างเงี้ย

ไม่มีครับอ๋อแต่ท่านท่านนายกยิ่งลักษณ์ผมเรียนท่านนะตอนที่เราออกจากพรรค
ก็ตามหลักไทยอะ จะไปจะละก็ลาจะมาก็ไหว้
ผมก็เรียนท่านว่าผมขอลาออกจากพรรค เอาจะไปลงอิสระ
ไม่ได้ขออนุญาตแต่ก็แจ้งท่าน
คือก็ธรรมดาเพราะคนรู้จักกันนะถูกว่ามันก็ให้เกียรติกัน
พี่ชายพี่ชายท่านนี้ อ๋อ

ถ้าคุณส่งพันคนน่ะนั้นไม่มีการรับนโยบายอะไรครับ
เพราะว่าเราเป็นอิสระอยู่แล้วครับ
ผมว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่มาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งสนุก
แต่ถ้าอยู่ตลอดชีวิตบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
นั่นคือจุดอ่อนของกรุงเทพไงทำยังไงให้เราเป็นเมืองที่น่าอยู่
แล้วไม่ใช่เฉพาะคนกลุ่มเดียวนะฮะ

แต่ให้น่าอยู่สำหรับทุกคนสำหรับคนมีอายุ รถเข็นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือโจทย์ที่ยาก แต่ผมว่าเป็นโจทย์ที่ทำได้
คำว่าเมืองน่าอยู่เป็นเรื่องที่ท้าทาย

เมืองมันแข่งกันว่าแต่ละเมืองมีคนเก่งอยู่อยู่มากน้อยแค่ไหน

เมืองมันจะไม่มีคุณภาพมันจะไม่มีงานที่มีคุณภาพอยู่
มีหลายคนถามว่าจะทำอะไรอันแรก อันนี้อะไรสำคัญที่สุด
ถ้าบอกสำคัญที่สุดเนี่ยมันจะกลายเป็นสำหรับคนบางคนเท่านั้นแหละ
ถ้าเราเป็นคนมีลูกเล็กเนี่ยศูนย์เด็กอ่อนนี่เรื่องใหญ่นะครับ

ถ้าเรามีคนที่มีลูกโตหน่อยประถมคุณภาพโรงเรียนสำคัญ
ถ้าเรามีพ่อแม่ที่สูงอายุติดเตียง
เรื่องศูนย์สาธารณสุขเรื่องการดูแลผู้ป่วยติดเตียงเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะจริงแล้วนโยบายที่ปังเนี่ยคือนโยบายที่ตอบโจทย์ของคนทุกคนน่ะ
แล้วมันจะไม่ใช่นโยบายเดียวครับ อย่างผมมองก็มีอย่างน้อยเจ็ดร้อยเรื่องอะ
ว่าอันนี้คือหัวใจว่าเริ่มจากปัญหาพื้นฐานของคนนะ
เริ่มจากโจทย์เรื่องทำให้เป็นเมืองน่าอยู่ เริ่มจากพื้นที่ใกล้ๆตัว
แต่เดียวกันเนี่ยไอ้เรื่องเส้นเลือดฝอยใกล้ตัวเอง ก็ต้องเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย
ผมว่าตอนนี้เลยถ้าดูในปัญหาสองเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนมากนะ
ถ้าเราดูต่างจังหวัดเนี่ยปรากฏว่าสาธารณสุขอาจจะดีกว่าเร
เพราะเขามีสาธารณสุขจังหวัดที่ดูแลระบบสาธารณสุขทั้งจังหวัด
มีโรงพยาบาลของหน่วยงานรัฐโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลของกทมเอง
ไม่มีเจ้าภาพหมายความว่ากทมเองต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพที่เข้มแข็งเลย
เพราะกทมเนี่ยเรามีบัตรทองอยู่สักสามล้านใบมั้ง แล้วเรารับผิดชอบโดยตรง
ต้องทำเรื่องปฐมภูมิให้ดีขึ้นก่อนที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลใหญ่ฮะ
ทำไงให้ประชาชนไม่ต้องเดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาล ทำที่ระบบเส้นเลือดฝอยให้ดี
ส่วนเรื่องคุณภาพชีวิตที่เป็นปัญหาระยะยาวที่ต้องเหมือนกับวิ่งมาราธอน
นั้นอันนี้ต้องต่อยต่อยต่อยยาวนั้นหัวใจคือว่ากทมหลังโควิดต้องไม่เหมือนเดิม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
แล้วถ้าเกิดไม่มีพรรคเพื่อไทยที่ตอนนั้นให้ผมเป็นรัฐมนตรีนะ
ก็ไม่มีชัชชาติที่เป็นอยู่ตรงนี้
แล้วเราก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจนะที่เราได้มีโอกาสเข้ามาสู่การเมืองจากพรรคเพื่อไทย
แต่พอเรามาเล่นบทของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเราคงต้องดูว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับ การทำงานมากที่สุดนะ
ซึ่งเราก็เชื่อว่าการเป็นอิสระเนี่ยมันมันรับใช้ประชาชนได้ได้ดีกว่า
ถามว่าจะให้คนเชื่ออย่างไรผมว่าสุดท้ายก็คงแล้วแต่คนนะครับ
เราบังคับให้คนเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้แต่ว่า เราทำในสิ่งที่เรา เราไม่ได้โกหกใครอะ
คนในเพื่อไทยผมก็ยังคุยกันนะก็เป็นเพื่อนกันท่านสสท่านสก เจอกันก็แลกเปลี่ยนความเห็นกัน
ไม่ได้มีความผูกพันเชิงนโยบายเชิงทรัพยากร แต่ความสัมพันธ์ในแง่เพื่อน ยังมีอยู่ครับไม่มีปัญหาครับ
เราไม่ได้เราไม่ได้เอาเป็นเอาตายใช่ไหมคือผมว่าเราสนุกกับการทำงานเราอะ
เราสุดท้ายถ้าเกิดประชาชนไว้ใจเราก็ทำงาน ถ้าประชาชนให้คนอื่นทำก็ไม่เป็นไร
เราจะช่วยคนที่มาก็ได้เราไม่ได้ดูคู่ต่อสู้เท่าไหร่นะ
เราดูตัวเราเองเราดูประชาชนว่าต้องการอะไรงั้นไม่ว่าจะมีคนเปิดตัวกี่คนเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเลือกแล้วแพ้ผมว่าคือคนคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าเราไม่ได้เหมาะสมตรงนี้
แต่เราก็ไม่ได้ว่าเราจะทิ้งทิ้งไอ้ประชาชนหรือว่าสาธารณะนะ
มันมีงานอื่นอีกเยอะเลยที่เราสามารถทำได้อะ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
แล้วผมว่าผมไม่เล่นการเมืองมีคนรุ่นใหม่เยอะแยะเลยที่จะเข้ามา
ถูกไหมผมว่าอย่าไปคิดว่าโลกขาดเราไม่ได้